ชนคุณตาตายคาที่แล้วยังเอาปืนเนี่ยไปจี้ชิงมอเตอร์ไซค์

คดีซ้ำคดีซ้อนเหลือเกินเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่ของตำรวจภูธรพุเตย
อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเหตุการณ์ที่รถกระบะทะเบียนหนึ่ง
สภาพด้านหน้าของกระบะยับเยินเสียหายแล้ว

คุณตาท่านนี้ก็คือคุณตาบัวคำบุ้งทองอายุเจ็ดสิบห้าปี
เสียชีวิตคาที่เรื่องของเรื่องแกบิดมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคุณตานะฮะ
ตาบัวคำเนี่ยแกบิดมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ริมถนนตามปกติแต่กระบะคันนี้ไม่รู้มาจากไหน
ชนท้ายคุณตารถใหญ่ชนรถเล็กฮะจนกระทั่งคุณตากระเด็นตกรถมอเตอร์ไซค์
ตายคาที่บนพื้นถนนจากนั้นกระบะ ช่วงชุลมุนนะ
ชาวบ้านก็เริ่มมามุงมุงคนขับรถกระบะออกมาจากรัวกระบะ
พร้อมกับอาวุธปืนอันนี้จากคำให้การออกมาพร้อมกับอาวุธปืน
แล้วเอาปืนเหมือนในหนังเลยไปจี้คนที่บิดมอเตอร์ไซค์มาอยู่กลางถนนน่ะ
บิดมอเตอร์ไซค์มาอยู่กลางถนนโดนโดนขวางฮะขวางแล้วเอาปืนไปจี้เขา
เอามอเตอร์ไซค์บิดหลบหนีไปซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังตรวจสอบรายละเอียดอยู่
นี่ฮะนี่คือหน้าตาของผู้ก่อเหตุผู้ที่ขับรถกระบะคันดังกล่าวนั้นนะครับ
และในรถกระบะคือมีปืนนะไปจี้ชิงมอเตอร์ไซค์ของคนอื่นไป
แล้วในรถกระบะยังมีปืนอีกสองกระบอกกระสุนอีกสามสิบนัดด้วยฮะ
ตำรวจภูทรเนี่ยได้มีการตรวจสอบรายละเอียด
แล้วก็เห็นรูปภัณฑ์สันธารมาจากทางกู้ชีพอบตพุขาม
ซึ่งอธิบายเรื่องนี้ไว้แล้วดังนั้นจะต้องมีการตรวจสอบรายละเอียด
ตามล่าหนุ่มรายนี้ต่อไปรูปประพันธ์สันฐานก็เป็นผู้ชายอายุประมาณสักหลักสี่
ปีมีรอยสักอยู่ที่แขนหาก็อาจหาไม่ยากนะครับ
หากใครเจอเบาะแสรูปภัณฑ์สันธารหน้าตาประมาณนี้
คนนี้ขับรถชนคนตายแล้วก็เอาปืนจี้ชิงมอเตอร์ไซค์
หลบหนีไปนะครับเจอแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งได้หรือตำรวจในท้องที่ของท่าน
ก็ได้เช่นกันเหตุการณ์นี้จังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ